คุณผู้ชมคะเชื่อว่าคุณผู้ชมได้เห็นเรื่องราวของน้องน้ำแข็งวัยแปดขวบกันไปแล้วอะนะคะ
คือน้องก็ต้องต่อสู้กับโรคร้ายน้องเป็นมะเร็งอะนะคะ
แล้วทางครอบครัวสอนน้องเหมือนกับให้ฝึกจิตนะคะ
เพื่อจะได้จากโลกนี้ไปอย่างสงบ
เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เป็นคลิปที่เหมือนกับอาการของน้องสุดลง
แล้วน้องก็ถือพวงมาลัยขอบคุณเทวดาค่ะ
ใช่ไหม ก็ขอบคุณ เทวดา ที่เคยดูแลหนู ทำทุก
หนูอยากจะให้ท่านแล้วก็นำพา

ถ้าสมมติหนูตาย ขอให้ช่อดอกไม้เนี้ย ทำให้หนู ไปรอด ไปสวรรค์ อืม ไปสวรรค์

สาธุ
สาธุลูกขอให้หนูได้บรรลุสุดหมายไปก่อนลูกนะฮะ

น้องเป็นมะเร็งกระดูก
รักษาตัวอยู่สองปีกว่า

แล้วพออาการน้องสุดลง
นี่คือสิ่งที่อัดคลิปเอาไว้
หัวจิตหัวใจของเด็กผู้หญิงตัวน้อยอายุแปดขวบอะค่ะ
แล้วก็หัวจิตหัวใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่ด้วยนะพี่อุ๋ย

จิตใจเข้มแข็งฝึกจิตสอนลูกอะ
ทำใจกับการจากไปแบบไม่ทุกข์ทรมาน
นี่เหมือนกับเป็นช่วงที่ทางครอบครัวแล้วก็ตัวน้องเองก็รู้แล้วล่ะว่า
คงไม่สามารถต้านทานไอ้เจ้ามะเร็งที่อยู่ในตัวน้องได้
โอ้โหคือจิตใจของน้องและคนในครอบครัวคือ
ไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยคุณผู้ชม

น้องน้ำแข็งบอกว่าให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายคลิปให้หน่อย
เพราะน้องอยากจะให้กำลังใจคนที่กำลังเศร้า
คลิปนี้ค่ะ คือน้องอยากจะบอกว่าชีวิตมันมีเรื่องน่าเศร้าอีกเยอะเลย ครับ
ขนาดน้องป่วยน้องยังมีความสุขได้เลย

วัสดีค่ะ หนูชื่อน้องน้ำแข็ง หนูจะมาให้กำลังใจทุกคน ทุกคน
ที่ทุกคนทุกคนที่มีพ่อแม่ลูกตัวเองเสียใจเพราะพ่อแม่เศร้าว่ากลัว
ตัวเองก็เศร้ากับตัวเองด้วยที่ตัวเองก็ก็ไม่ล่าเริง
หนูจะมาถามคลิปวีดีโอนี้ให้ดูดูหนูสิหนูทั้งมีไส้
อยากจะให้กำลังใจคนอื่นด้วย
ในขณะที่ตัวเองต้องสู้
กับการรักษาตัวเนี่ยมีทั้งสายนู้นสายนี้เต็มตัวไปหมด
นี่เป็นตอนที่กำลังต่อสู้อยู่ คือคลิปเนี้ยโพสต์สิบสี่กรกฎาคมปีหกสาม
คุณพ่อคุณแม่บอกว่าเป็นช่วงที่น้องทำคีโมไปแล้วหกคอร์สนะคะ ครับ
แล้วคุณหมอก็บอกว่าหลังจากนี้น้องอาการจะซุดลงนะ
คุณหมอเตือนไว้เลยอาการจะซุดลงเรื่อยนะ
จนน้องน้ำแข็งเสียชีวิต สิบหก มิถุนายน มีพิธีชาปนกิจไปเมื่อวานนะคะ
ที่ชาปนสถานกองทัพเรือสัตหีบจังหวัดชนบุรี
เช้านี้ครอบครัวเก็บกระดูกน้องน้ำแข็งนำไปลอยอังคารกลางทะเลสัตหีบค่ะ
วันนี้เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องน้ำแข็ง
คุณพ่อคุณแม่เล่าว่าความฝ่ายฝันของน้องคืออยากเป็นนักวาดภาพ
คุณผู้ชมค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่คือ
น้องน้ำแข็งเขา วาดภาพเป็นตัวอักษรว่ารักพ่อแม่
แล้วก็ตัดแปะที่กระจกแบบนี้ค่ะ เป็นฝีมือของน้องน้ำแข็งติดเอาไว้ให้พ่อกับแม่ได้ดู นี่นะฮะ
คือตอนที่น้องทำน้องยังอยู่ในขั้นตอนของการรักษานะคะ
แล้วก็มีภาพวาดครอบครัวค่ะพ่อแม่ลูกน้องวาดแปะตู้เย็นเอาไว้
คือน้องบอกว่าคุณพ่อคุณแม่เอาไว้ดูนะเวลาที่คิดถึงหนูแปะไว้แบบเนี้ย
คือตัวคุณพ่อคุณแม่ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะคะนาวาตรีนิติชัยอายุสี่สิบ
ก็เดิมเป็นทหารเรือก็คบหากับนางสาวเชอรินรดาอายุสามสิบสี่เป็นสิบปีค่ะ ครับ
แต่งงานกันสองปีก็มีน้องน้ำแข็ง
คุณแม่บอกว่าอยากมีลูกแค่คนเดียว

ครอบครัวก็ขออนุญาตกระทรวงศึกษาธิการให้น้องทำโฮมสกูล

ก็มาพบว่าน้องมีโรคร้าย

น้องน้ำแข็งมีอาการปัสสาวะบ่อยค่ะ

ตอนแรกนึกว่าเป็นแค่อาการขับถ่ายไม่ปกติทั่วไป
แต่หลังจากนั้นอาการมันน่าตกใจ

คุณหมอบอกว่าไปพบก้อนอะไรบางอย่าง
เลยตรวจอันตราซาวแบบละเอียดที่โรงพยาบาลศิริราชผลออกมาคือ
มะเร็งชนิดกระดูกที่มีโอกาสเกิดขึ้นน้อยมาก
โดยเฉพาะในเด็กผู้หญิงอายุเท่าน้องน้ำแข็ง
เรียกได้ว่าหนึ่งในล้านเลยนะคุณผู้ชม

เพราะว่าปกติมะเร็งกระดูกจะงอกขึ้นมาจากกระดูกโดยตรง

ในการที่ก้อนเนื้องอกขึ้นมาจากบริเวณกระดูกเชิงกราน
แล้วก้อนเนื้อมันโตไปเบียดลำไส้เบียดไต

แล้วก็ลุกลามเป็นมะเร็งกระดูกระยะที่สาม
ระยะที่สี่ก็ต้องคีโมค่ะ
น้องน้ำแข็งเข้ารับคีโมหรือเคมีบำบัดเนี่ยนะคุณผู้ชม
สิบสอง คอร์ส คอร์สละ สอง วัน และ ห้าวันสลับกันไป แล้วก็ อันนี้ ไม่เกี่ยวนะคะ อันนี้ เป็น ครับ
ผ่าตัดห้าครั้ง
ครั้งที่นานที่สุดผ่าตัดสิบเจ็ดชั่วโมง
ฉายแสงสามสิบเอ็ดครั้ง

คุณพ่อบอกว่าคือพ่อแม่บอกกับน้องตรงเลยนะ

บอกกับน้องตรงคุยกันให้เข้าใจ
แล้วก็นำประสบการณ์ที่น้องได้เจอมาแชร์ให้กับคนอื่นในโลกออนไลน์ได้รับรู้
คือถามน้องก่อนด้วยว่าน้องน้ำแข็งโอเคไหมลูก

ที่จะเปิดเผยเรื่องนี้ให้คนอื่นได้รับรู้ที่จะแชร์เรื่องนี้ในโลกออนไลน์

น้องก็อยากจะให้ข้อมูลประสบการณ์ของน้องเป็นประโยชน์กับคนอื่น
คือก่อนหน้านั้นผมเขาแบบว่ากระหล่อมกระแหลมมากเลย

ที่รักกว่าจะตัดได้นะตัดสั้นๆก่อนว่าผมก็ยาวที่รักผมก็ยาวครับ

เขาก็น้ำแข็งดูกระจกเลยลูกอย่างนี้มันหนูว่ามันโอเคอะ

พอโกนแล้วก็เป็นเนรน้อยแล้วก็ เขาก็แบบเอออย่างน้อยผมก็ไม่ร่วงละ

จะว่าไงเหมือนค่อยๆปรับ ตัว จาก ยาวเป็นสั้นค่อยๆ ปรับ อืม
เห็นว่าโอ๊ย ใช่ รับตัวเองได้
บางจนไม่สามารถรับตัวเองได้แล้วว่าผมแบบนี้ไม่เอา

สิ่งสำคัญคุณผู้ชมเห็นคุณพ่อคุณแม่ของน้องไหม

ใช่ไงคะจิตใจสภาพจิตใจกำลังใจคือแบบต้องชื่นชมจริงอะ
คุณผู้ชมฮะคลิปที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนี่เป็นน้องน้ำแข็งตอนที่ยังไม่มีอาการป่วยนะ

จะเห็นว่าเป็นเด็กร่าเริงชอบอัดคลิปนี่เห็นไหมฮะ
ดูแบบร่าเริงสดใสมาก มีเสียงไหมลองเอาเสียงขึ้นหน่อย
อาจจะมีจะมีคลิปอีกหลายคลิปนะฮะที่น้อง เดินเล่นอิริยาบถต่าง

ทราบแล้วก็ทำความเข้าใจกันแล้วว่า มันคงจะไปต่อไม่ไหว
สุดท้ายปลายทางมันจะคืออะไร
ซึ่งหลายคนบอกว่านี่คือการซ้อมตาย
ทำใจกับการจะต้องเสียชีวิตซึ่งมันจะต้องเกิดขึ้นแน่
ท่านผู้ชมครับ เราถามไปยังคุณหมอนะฮะนายแพทย์พินโยศรีวีรชัย
ท่านเป็นแพทย์ชำนาญการพิเศษประจำศูนย์บริลักษ์โรงพยาบาลศิริราช
เกี่ยวกับเรื่องนี้ฮะ การซ้อมตายแบบเนี้ยนะ
ก่อนที่น้องน้ำแข็งจะต้องเสียชีวิตจริงเนี่ยในมุมมองทางการแพทย์เนี่ย
คิดว่าเออ มันดีหรือไม่ดีอย่างไร กับทั้งผู้ป่วยหรือว่าครอบครัวเองนะฮะ
คุณหมอพินโยบอกว่าการซ้อมตายความจริงแล้วเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็นอย่างมากนะฮะ
เพราะแน่นอนว่าคนเราสามารถตายได้ครั้งเดียว
การได้ซ้อมก่อน ก็เหมือนกับว่าเราเคยผ่านมันมาแล้ว
มันจะคลายความกลัวลงนะเหมือนกับการเตรียมใจเอาไว้ก่อน
คุณหมอพินโยบอกว่าการดูแลผู้ป่วยหนักเนี่ยต้องแยกเป็นสองอย่างนะฮะ
คือการดูแลทางร่างกายและการดูแลทางจิตใจ
ถามว่าทางร่างกายดูแลยังไงก็คุณหมอก็ให้ยา รักษา
ส่วนทางจิตใจเนี่ยอันนี้ก็สำคัญ
ต้องดูแลสามขั้นตอนก็คือหนึ่ง การสื่อสารกับผู้ป่วย
ว่าสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่เนี่ยอยู่ในจุดไหนของอาการป่วย
สอง ต้องตั้งเป้าหมายต่อไปว่าคืออะไร
ซึ่งแน่นอนว่าถ้าสุดท้ายปลายทางเนี่ยมันคือการจากไปอย่างสงบ
แล้วก็สาม คือการวางแผน ว่าจะทำอย่างไร
เพื่อที่จะเชื่อมทั้งสองขั้นตอนเนี่ยท่านผู้ชมฮะ
คุณหมอพินโยบอกขั้นตอนที่หนึ่งกับขั้นตอนที่สองเนี่ย
เชื่อมสองขั้นตอนนี้เนี่ยให้ดำเนินไปได้อย่างสวยงาม
เสียชีวิตหรือว่าการจากไปอะครับมันเป็นจุดที่สำคัญของสำหรับเขาเช่นบางคนนะครับเชื่อว่าการตายเหมือนเป็นการเปลี่ยนภพภูมิอะครับซึ่งเชื่อว่าจิตสุดท้ายเป็นจิตที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าเชื่อขนาดนี้อย่างเงี้ยครับการซ้อมเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเพราะว่าความตายมันก็คือเป็นการเกิดขึ้นครั้งแรกของทุกคนไม่มีใครเคยตายมาก่อนนะครับในใน

ส่วนทางด้านจิตใจครับก็จะมีอีกหลายเรื่องครับ

มันก็จะแบ่งเป็นขั้นตอนง่ายๆครับประมาณสามขั้นตอนนะครับ
ทำความเข้าใจตัวเองด้วยนะครับโดยเฉพาะเรื่องโรคอะค่ะว่า
ตอนนี้เหมือนเรากำลังยืนอยู่ที่จุดไหนครับ
แล้วก็คงต้องบอกจริงว่าอาจจะต้องยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่าถ้าเราไม่ยอมรับเขาเราก็จะมีแต่ฝืน
แล้วก็พยายามที่จะดิ้นรนออกไปซึ่ง
ซึ่งสุดท้ายมันก็ต้องกลับมาที่ความจริงที่เราเป็นนะครับ
แน่นอนว่าย่อมมีคำถามตามมา
โดยเฉพาะกับครอบครัวของผู้ป่วย
ผู้ป่วยหนักที่แบบโอ้โหไม่สามารถจะยื้อกันได้แล้วเนี่ย
ว่าเออให้เขาซ้อมตายให้เขาทำใจบอกให้เขารู้ว่า
ยังไงก็รักษาไม่ไหวแล้วนะเดี๋ยวก็ต้องตายเนี่ย

เพราะว่าบางครอบครัวก็เลือกที่จะไม่บอก

จะได้สบายใจไม่ต้องไปเครียดว่าเราอาการหนัก

ก็หลากหลายวิธีอะพี่อุ๋ย

อะไรแบบนี้ถ้าไปบอกเขาว่าเดี๋ยวก็ต้องรักษาต่อไม่ไหวแล้วเนี่ย

ฝากบอกเลยนะฮะ ว่าสิ่งที่ผู้ป่วยเขารู้สึกมากที่สุดเนี่ย
ก็คือเขาไม่อยากเป็นภาระให้กับครอบครัว
เพราะฉะนั้นถ้าเขาได้เห็นครอบครัวมีความสุข
ผู้ป่วยจะมีความสุขไปด้วย
ถ้าผู้ป่วยไม่ว่าจะป่วยมากป่วยน้อยหรือว่าป่วยแบบหนักเนี่ย
แล้วเขาเจอครอบครัวแบบโอ้โหดูแล้วมีแต่ความกังวล
มีแต่ความโศกเศร้าเสียใจมีแต่ดูทุกข์ไปหมดเนี่ย
ยังไงเขาก็ไม่สบายใจ ตัวอย่างจากน้องน้ำแข็งเห็นไหม ค่ะ
คือถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตัวน้องที่เป็นผู้ป่วยเองทำความเข้าใจกันเรียบร้อย
แล้วรู้ว่าเรากำลังเดินไปแบบไหนสุดท้ายปลายทางจะเป็นยังไงเนี่ย
ความทุกข์แบบแสนสาหัสแบบนั้นมันจะไม่เกิดขึ้น
ใช่เพราะคุณผู้ชมสังเกตไหมคะทุกคลิปของน้องน้ำแข็งที่มีคุณพ่อหรือคุณแม่อยู่ด้วย
คุณพ่อก็จะยิ้มยิ้มแย้มชวนคุยเหมือนให้กำลังใจ
ไม่มีความเศร้าหรือน้ำตาไหลหรือแบบทำให้น้องน้ำแข็งยิ่งเครียดยิ่งเศร้า
คุณพ่อคุณแม่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเรานะคะว่าตอนที่ลูกสาวต่อสู้กับโรคร้ายเนี่ยค่ะ
น้องน้ำแข็งขอร้องเองนะอยากจะให้คุณแม่โพสต์คลิป
คนก็เลยเข้ามาติดตามอาการของน้องอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าเห็นว่าน้องใจสู้มากแล้วน้องก็อดทนกับการรักษามาก
คุณแม่ก็เชื่อว่าที่น้องเข้มแข็งได้ขนาดนี้เพราะน้องผ่านการรักษามาทุกรูปแบบแล้วค่ะ
เข้มแข็งค่ะคุณผู้ชมแล้วน้องก็อดทนมากค่ะคุณผู้ชม
อย่างภาพหน้าศพของน้องที่ถือร่มอะค่ะ คือเป็นช่วงที่น้องเริ่มรู้ตัวแล้วว่ากลับมาเป็นมะเร็งรอบสอง
คือก่อนหน้านี้น้องอาการดีขึ้นนะเหมือนว่าหายแล้วนะ เลยเลือกภาพนี้คือมันเป็นช่วงเวลาที่น้องกลับมาเป็นรอบสองแล้วน้องก็รู้ตัว ภาพนี้ใช่ไหม
การกลับมาเป็นรอบที่สองคุณพ่อคุณแม่บอกว่ากลับมาคิดทบทวนกันใหม่เลยว่าสิ่งที่ดูแลลูกมาตลอดตั้งแต่เข้ารับการรักษา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกิน ก็คือคุณแม่จะทำอาหารแบบไม่ใส่ผงชูรสให้น้องเตรียมอาหารเสริมผักอะไรต่างๆที่เขาบอกว่าต้านมะเร็ง ทำแบบนี้ตลอดเลยนะ อืม
ก็มาคิดว่าเอ๊ะ ก็ไม่หายทำไมยังไม่หาย คุณหมอก็มาบอกข่าวร้ายกับครอบครัวว่า อาการน้องจะทรุดลงเรื่อยๆนะ คุณหมอบอกพ่อแม่แบบตรงๆเลยคุณผู้ชมก็เลยมาคุยกันนะคะว่าเอายังไงกันดีอืม
เราก็ต้องเผชิญกับความจริงอะคุณพ่อคุณแม่บอก พูดความจริงกับลูกเลยค่ะ บอกกับน้องน้ำแข็งความจริงทุกอย่างเลยนะ แล้วสอนให้น้องเข้าใจ ว่าน้องจะต้องรักษายังไงบ้าง บอกให้น้องเข้าใจ ว่าความตายคืออะไร เราจะต้องจากลากันยังไง เครับ อื้อฮือ มื่อเราต้องจากกัน เมื่อเราต้องลากัน ก็ต้องลากันอย่างสงบ
ณจุดนั้นเราไม่ได้คิดอะไรเราคิดแค่ว่าเรามีหน้าที่ต้องทำให้ลูกเราไปดีฉะนั้นอะเราต้องมองในจุดที่ลูกเราจะได้แล้วแล้วเราต้องดึงลูกเราให้ได้
เคยกอดน้ำแข็งว่าที่ม้าพูดอย่างเงี้ยหนูอย่าคิดนะว่าหมาม้าไม่อยากอยู่กับหนู ม้าก็อยากอยู่กับหนูแต่ ตอนนั้นบอกลูกนะคะว่าหากการอยู่แล้วหนูทรมานหรือหนูหนูอยู่แล้วอะมันเป็นการทำให้หนูมีแต่ความทุกข์อะแล้วหนูไปดีอะม้ายอม ตอนนั้นพูดกับลูกอย่างเงี้ยม้ายอม ม้าจะไม่เอาความเห็นแก่ตัวของม้าค่ะ มามาเหนี่ยวรั้งหนูตอนนั้นพูดนะคะก็ได้แต่ว่าว่าหนูต้องตั้งใจฟังที่ม้าพูดนะลูก
แล้วทำให้ตัวเองไปดีนี่คือหน้าที่ที่หนูบอกว่าหนูรักม้าจริงถ้าหนูไปดีแล้วหนูอยากจะมาหาม้าย่อมได้แต่ถ้าหนูไปไม่ดีอะ อันเนี้ย ม้าไม่สามารถรับประกันได้นะลูกนะ
ก่อนตายอะถ้าป๊าป๊าหม่าม้าไม่ร้องไห้อะไม่ใช่ว่าป๊าป๊าหม่าม้าไม่รักหนูนะแต่ป๊าป๊าหม่าม้ารักหนู ป๊าเลยไม่ร้องไห้หนูต้องเข้าใจนะลูกว่าไม่ใช่ว่า ไม่ร้องไห้เพราะไม่รักหนูเขาก็ อันนี้นะครับผมว่าเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าเขาอะจะรู้เลยว่าเราเข้มแข็งนะเราไม่ร้องไห้นะเรากำลังส่งเขาไปดีเขาอะจับพวงมา
เขาคว้าแบบจับเขาจับแน่นมากเขาคว้าแน่นมากเราก็รู้ว่าอ่ะเขามีที่ยึดแล้วจิตเขายึดยึดกับภูมิวัลัยแล้วพอเขาต้องเอาไปถวายพระพุทธเจ้าแล้วก็บอกเขาน้ำแข็งข้ามให้ใครเลยนะลูกใครมาขอก็ข้ามให้นะเขามีจังบางจังหวะลืมตาลืมตามานะครับในระหว่างห้าชั่วโมงอ่ะลืมตามาแต่ว่าเขาไม่พูดไม่มีแมง
สำหรับเราบ้างแม่บ้างสำหรับกันดูเขาก็หลายอย่างเงี้ยเพราะเราเราไม่รู้ว่าเขาจะไปตอนไหนครับเราอยากให้บารัสสุดท้ายของเขามันไปดีจริงจริงก่อนตายอ่ะถ้าป่าป่าหม่าม้าไม่ร้องไห้อ่ะไม่ใช่ว่าป่าหม่าม้า
คือพี่ก็

กัน เทวดา ที่เคยดูแลหนู ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้หนู สิ่งนี้ หนูขอบอกว่า หนูอยากจะให้ท่านแล้วก็นำพาหนูไปสู่ทาง หนูขออย่างนึงนะคะแค่อยากจะบอกว่า ถ้าสมมติ

ไอ้ช่อดอกไม้เนี้ย

ไปเยอะ

พระเจ้า ด้วย
จะรู้
สาธุลูกขอให้หนู ได้บรรลุ จุดหมายปลายทางนะลูกนะ

ค่ะไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ค่ะ
ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ

เป็นกำลังใจให้กับใครหลายคนที่กำลังต่อสู้กันอยู่นะฮะ